เรื่องนี้กันต่อนี้เป็นเหตุการณ์ที่เชียงใหม่ก็ต้องย้ำ
เพราะว่าอย่างเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกลางวันแสกที่
ร้านขายก๋วยเตี๋ยว แล้วผู้ที่เป็นผู้เสียหายก็ ครับ
คือแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะคนร้ายใช้มีดแทงและปาดคอแม่ค้านะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่เพื่อที่จะชิงสร้อยคอทองคำหนักสามสลึงไป
เมื่อวานนี้ค่ะ นี่ค่ะเป็นที่เกิดเหตุซึ่ง
ล่าสุดเนี่ยตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะคือคนร้ายรายนี้ตำรวจสภแม่อายเนี่ย
รวบตัวได้ชื่อว่านายชิงยิงแทร่จางอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวอำเภอแม่ฟ้าหลวง
จังหวัดเชียงรายไปถูกจับได้ที่ร้านคาแคร์ตลาดทรัพย์สว่าง
อยู่ที่อำเภอฝางเชียงใหม่เป็นร้านที่เขาเคยทำงานเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวาน
ที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวในตำบลแม่นาวางอำเภอแม่อาย
คนร้ายคนนี้บุกเข้าไปแล้วเอามีดแทง
รวมถึงปาดคอนางวันเพ็ญกว่างตะ
อายุเท่าไหร่รู้ไหมคุณนัทพงศ์ หกสิบสามปี อายุหกสิบสามปีแล้วก็เป็นแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ เท่าไหร่ฮะ โอ้โห
แทงเขาได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แล้วชิงเอาสร้อยคอทองคำหนักสามสลึงไปค่ะ
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะคะ
ทางภูมิกับการสพแม่อายบอกว่าเขาก็ไปสอบปากคำพยาน
ทราบว่าคนร้ายเนี่ยแต่งกายยังไงนะคะ
ใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวนุ่งเกงขาสั้นสีดำสวมหมวก
แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ทราบทะเบียนมาจอดที่หน้าร้าน
ตอนแรกมาเนี่ยสั่งน้ำแข็งใสก่อน
แล้วหลังจากนั้นพอคุณวันเพ็ญเขาหันหลัง
ก็เอามีดปลายแหลมที่วางใกล้กันแทงจากด้านหลัง
แล้วก็ปาดคอคุณวันเพ็ญจนเสียชีวิตแล้วเอาสร้อยไปอะ

พอเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยไปดูเส้นทางที่คนร้ายคาดว่าจะหลบหนีเนี่ยนะคะ
แล้วก็พลเมืองดีก็แจ้งด้วยนะคะว่าพบเบาะแส
ก็เลยเกิดการแกะรอยตามล่าตัวจนกระทั่งทราบว่าคนร้าย
หนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ร้านคาแคร์ที่เคยทำงาน
สุดท้ายนำกำลังไปรวบตัวเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะตำรวจก็ตรวจสอบประวัติพบว่าเคยก่อเหตุชิงทรัพย์และเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ก็เอาไปขยายผลนะคะไปหาอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุ
เพื่อที่จะนำมาใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีโอ้โหคือกรณีของคุณวันเพ็ญเนี่ย
อายุหกสิบสามปีคือครอบครัวเขาก็บอกว่า ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
อย่างวันนี้เนี่ยมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพของคุณวันเพ็ญที่บ้าน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าล่ะค่ะญาติญาติเองชาวบ้านที่มาร่วมงาน
ตกใจและไม่เข้าใจว่าต้องขนาดนี้เลยเหรอ คือจะเอาทองเขาเนี่ยนะคะ ชิงทองไปก็น่าจะเพียงพอแล้วแล้วเขาก็สูงอายุแล้วด้วยนะคะมีโรคประจำตัวด้วยนี่ก็เลยเป็นเหตุการณ์อุกอาจสะเทือนขวัญและก็ อืม ครับ
สร้างความหดหู่มากๆเลยสำหรับผู้ที่ได้ยินได้ฟังค่ะ ไม่ควรจะเกิดขึ้น ตัวผมและ ทุกๆเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับ
ตัวผมและ ทุกๆคนครับไม่ไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา คดีนี้มัน มันยังไงครับมันโหดเหี้ยมมากครับ ผมอยากให้ตำรวจ ดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ เพื่อได้เป็นเยี่ยงอย่าง ทำร้าย คุณแม่ของผมครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณวันเพ็ญด้วยนะคะ
สำหรับคนร้ายเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและชิงทรัพย์
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนรวมถึงจะนำตัวไปขอศาลฝากขังต่อไปค่ะ